แล้วมามีเรื่องกันแทงกันค่ะ
คนนึงเนี่ยถูกแทงจนไส้เนี่ยไหลออกมาเลยนะคะ
โอ้ส่วนอีกคนเนี่ยถูกฟัน
ฟันที่หน้าอก บาดเจ็บสาหัสเลย

เคยทำงานด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องงานมาก่อน

เอาล่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักสูงสามชั้นนะคะ
ตอนตำรวจสภบางปูไปเจอ
ไปเจอคนเจ็บสองคนเป็นชาวเมียนมา
ก็คือนายเยมินตูอายุ ยี่สิบห้า ปี

ไส้ทะลักไหลออกมาเลยนะคะ

นี่สภาพแบบโอ้โหเจ็บหนักเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ

มีหยดเลือดเป็นทางยาวเลย

รอยเลือดเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่นี่

ไปเจอมีดสำหรับใช้เดินป่า

ไปพบสปริงออกกำลังกายแขนก็ตกอยู่
แล้วก็มีคราบเลือดเนี่ยติดอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บทั้งหมดเป็นหลักฐานนะคะ
เพื่อนผู้บาดเจ็บชื่อในสออายุยี่สิบหกปี

เขาเนี่ยดื่มเหล้ากับนายอาวอยู่ที่ชั้นสอง
แล้วในอาวเนี่ยก็เดินไปหาน้าที่ห้องเกิดเหตุนั่นแหละ
แต่ปรากฏว่าน้าเนี่ยนั่งทำกับข้าวอยู่ข้างหลังห้อง
แล้วไปเจอในเอมินแทน
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยนะคะ

เขาเคยมีปัญหากันมาก่อนเพราะว่าเรื่องงาน
เคยทำงานด้วยกันที่โรงงานทำเฟอร์นิเจอร์
สุดท้ายพอมาเจอหน้ากันปุ๊บไม่ถูกกันอยู่แล้วไง
คือคนเราเนอะพอเคยทำงานด้วยกันเมื่อก่อน

มาเจอหน้ากันก็ยังไม่หายแค้นกันอีกเหรอ โอ้ แทงกันเลยเนี่ยนะ เอออะฟังเขาเล่าหน่อยค่ะ เอ่อน่าจะเป็นมีเรื่องอย่ามีเรื่องกัน เรื่องกับมีคือแบบคอมเมนต์กันมานานแล้ว อ๋อ ครับ ใช่ แล้วก็ เขาเข้าเขาขึ้นมา แล้วก็
ถ้ามองแบบนี้ไม่ต้องเข้ามาดีกว่าไหมแบบเนี้ย เออเดี๋ยวเราจะมีเรื่องกันแบบเนี้ย เออแบบเนี้ย แบบนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า น้าเขาก็ไม่รู้เขาทางกับเขาอยู่ข้างหลัง แล้วก็ปุ๊บปั๊บปั๊บก็แทงกันแบบเนี้ย แทงกัน อ๋อครับครับ ครับ อ๋อครับก็แทงกันเจ็บทั้ง คู่ นี่เป็นฟังจากปากของเพื่อนผู้บาดเจ็บนะแต่ว่าทั้ง สองคนเนี่ยตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลยังให้อืม
การอะไรไม่ได้เดี๋ยวตำรวจสภ.บางปูจะไปสอบสวนทั้งสองคนอีกครั้งนะคะว่าสาเหตุจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่แล้วก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ อืม